เอาล่ะคุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมขยิบเข้ามาหน้าจอหน่อย
จดจ้องมองเข้ามาหน้าจอช่วยกันส่องหน่อยว่านี่คืออะไร
ใช่น้องไข่ยิ้มเนี่ยคืออะไรคือไข่ของตัวอะไร
ถามจริงคุณสืบสกุล ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นข่าวนี้ก่อน ครับ

ใช่หลายคนเห็นแล้วมันเหมือนเป็นของเล่นเม็ดสีเขียวมีตา
แล้วก็มีขีดเป็นปากดูน่ารักดีนะ
แล้วปากยิ้มตากลมด้วย น่ารัก ใช่ค่ะ

คุณเราต้องมาหาคำตอบกันว่าเอ๊ะเนี่ยมันคือของเล่นหรือว่ามันคือไข่อะไร
เขาโพสต์โพสต์ถามในกลุ่มของเฟซบุ๊ก

ชื่อกลุ่มเนี่ยชื่อว่ากลุ่มที่ไม่ว่าพิมพ์อะไร
เราก็ให้กำลังใจในทุกเรื่องแบบงงเอียงว่านี่
ชื่อกลุ่มค่ะ คือเขาก็ถามถามบอกว่าน้องเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้มาติดเสื้อเรา น่ารักอะ
น้องยิ้มน่ารักมากยิ้มมาทั้งวันแล้ว
ถ้าดึงออกก็กลัวว่าน้องจะไม่มีความสุข
เราก็ถามเพื่อนว่ามันคือตัวอะไร เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้
ดึงออกเหอะมันน่ากลัว ขอกำลังใจให้น้องอยู่ในเสื้อต่อหน่อยค่ะ
เป็นห่วงเพื่อเป็นห่วงน้องขนาดนี้เลยเหรอครับ
เออเสียงของคุณสืบสกุลอันนี้เติมเองนะเขาไม่ได้พิมพ์มาในโพสต์นะ

ทีนี้คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะคุณ
ก็ไปชมนั่นแหละว่าแบบน่ารักแต่ว่าบางคนก็บอกว่า
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าจริงมันคืออะไร
คนก็คงเหมือนคุณผู้ชมตอนนี้แหละ
ว่าน้องคือไข่อะไรกันแน่หน้าตาน่ารักเชียวนะฮะ
แต่มันอันตรายหรือไม่
นี่เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นไข่ของเจ้าตัวที่ชื่อว่ากะแท้
หรือว่าแมลงกระแท้นี่แหละคุณผู้ชม
คือเขามีชื่อนะว่ามวลโล่หรือว่ามวลเพชรฆาต
นี่อันนี้คือแมลงกระแท้
หลังจากที่เป็นไข่มาเมื่อกี้ยิ้มน่ารัก

แต่ชื่อเขาสิมวลเพชรฆาต
ใช่ค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
หน้าตามันเนี่ยตอนที่มันโตแล้วเนี่ย

และที่สำคัญตัวมันเนี่ยมันมีกลิ่นด้วย

คุณผู้ชมมันจะปล่อยกลิ่นกลิ่นเนี่ยนะ

อุจจาระของคนเลยนะ ใช่ใช่

แล้วมันจะปล่อยกลิ่นออกมา แล้วก็ขาทั้งสาม
คู่ของมันจะมีหนามปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตัวแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลแก่อมดำหรือสีเกือบดำ

เพราะว่ากลิ่นมันแบบชัดมากนะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะเวลามันโตเต็มวัยเนี่ย
มันถือว่าเป็นแมลงที่มีประโยชน์นะ

ชาวบ้านเขารู้นะว่าแมลงตัวนี้มันมีประโยชน์

มันจะไปกินพวกศัตรูพืชเป็นอาหารในพวกหนอนผีเสื้อ

ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
เขาจะเอาแมลงกระแท้ไปใช้ในการควบคุมพวกศัตรูพืชทั้งหลายไงคะ

แล้วก็มันมีวงจรชีวิตที่สั้นนะครับ
พอมันโตเต็มวัยมันก็ไปนี่แหละ
แมลงศัตรูพืชของพืชผักไม้ดอกพืชไร่

ชาวบ้านเขาถือว่าใช้ธรรมชาติในการสู้กับธรรมชาติ

เอาปากแหลมนี่แหละไปแทงทำลายเหยื่อก่อน

พอปล่อยสารพิษเสร็จแล้วเหยื่อตัวนั้นมันจะกลายเป็นอมภาษณ์
ทำอะไรไม่ได้เลยกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวไม่ได้
แล้วตัวแมลงกระแท้เนี่ยนะมันก็จะดูดของเหลวในลำตัวของเหยื่อ
ดูดจนแบบซูบซีดดูดจนเหือดแห้งเลยค่ะ
ทำไมหนูไม่น่ารักเหมือนตอนเด็กนะลูก
นี่แหละบอกอายุไขนิดนึงละกันค่ะ
คือตลอดอายุไขของมันมันสามารถทำลายหนอนผีเสื้อ
ได้มากกว่า สองร้อย ตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าปากของมันปากที่มันแหลมออกมาเป็นคู่แบบนี้
โอ้สุดยอดนะ
ใช่ค่ะนี่คือแมลงกระแท้เนอะมีหกขา

พอโตมาเราอย่าไปจับมันนะเดี๋ยวเหม็น เหม็น